เชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้เห็นภาพกันบ้างแล้วนะคะ

ต่อคิวกันยาวเหยียดแออัดเลย
สำหรับการรอซื้อปืนราคาถูก
ใช่ครับจริงก็เป็นโครงการตั้งแต่
สมัยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงแล้วนะฮะ
ที่จัดเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการ

ก่อนหน้านี้ก็มีการรับไปแล้วบ้างแต่ว่า
คราวนี้มันเป็นภาพออกมาว่าโอ้โหต้องไปต่อคิว

นี้เลยหรือคือหลายคนตั้งคำถามอะค่ะ

หรือตกลงเขาต้องซื้อกันเองหรือ
เรื่องนี้พูดคุยกันหน่อยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมินครับคุณบุ๊คครับ

โบราณเขาบอกว่าอย่าเชื่อสิ่งที่เห็น
หลักกรรมสูตรบอกว่าอย่าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์
เอาสุภาษิตมาเริ่มต้น เพื่อที่จะให้ดูภาพนี้ก่อน
ภาพที่หนังสือพิมพ์ลงกันวันนี้หลายฉบับโดยเฉพาะในมติชน
เป็นภาพของ รองเท้ามาเรียงเรียงกันอยู่เนี่ย
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะนี่มีคนเอารองเท้ามือสอง
จากเขมรมาวางขายที่ไหนหรือเปล่า
หรือว่านี่เป็นการเอารองเท้าไปต่อคิว
ซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตที่ไหนหรือเปล่า
เพราะตอนหลังเนี่ยเวลาเขาเขาจะต่อคิวเนี่ย
เขาขี้เกียจยืนเอารองเท้าไปจองไว้
เป็นรองเท้าใครมาก่อนคนนั้นก็เข้าก่อน

หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้เฉลยเลยว่า
รองเท้าเก้าคิวที่ว่านี่คืออะไร
หัวข่าวบอกว่าตำรวจเซ็ง ต่อคิวยาวรับปืน
ค้างคืนวางรองเท้าโพสต์น้อยใจเจ้านาย
ต้องซื้ออาวุธใช้เอง
ขอไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะครับ
ข่าวนี้มันมาจากเว็บไซต์ชื่อ

ความสง่างามผมหายไปไหน
เขียนโดยตำรวจชั้นผู้น้อย
เขียนว่าวันนี้ต้องขอบคุณตัวเอง
ที่ได้เดินทางไปรับปืนด้วย
ตัวเองได้สัมผัสบรรยากาศจริง

ผมรู้สึกสงสารอาชีพของผมเป็นอย่างมาก
ที่ทุกคนยกย่องว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ตำรวจไทยต้องจ่ายเงินเอง
เพื่อมีไว้ใช้ซึ่งอาวุธยุทธโปรกรณ์

และพิทักษ์ทรัพย์สินของประชาชน

ผู้พิทักษ์สันติราชต้องออกสตังค์ซื้ออาวุธปืนเอง
เพื่อมาปกป้องพิทักษ์รับใช้ปวงประชาชน

แถมยังต้องมานอนค้างอ้างแรม

เพื่อรอแย่งชิงการต่อคิวแบบทุลักทุเล
เหมือนคนแย่งกินอะไรกันสักอย่าง
เห็นแล้วสมเพศเวทนาตัวเอง
ความสง่างามความสมเกียรติและศักดิ์ศรีในการเป็นผู้พิทักษ์สันติราชของผม

เห็นแต่ละคนทุลักทุเลเร่งรีบรีบร้อน
เพื่อให้มีพื้นที่ดำเนินการแออัดยัดเยียด
จนไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
แล้วในตอนท้ายเนี่ย
ก็บอกได้โพสต์ภาพตำรวจนอกเครื่องแบบ
อย่างที่ว่าถอดรองเท้ากันยาวเหยียดเนี่ยนะ
แล้วก็มีแคปชั่นว่าน่าสงสาร
มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยครับ
ฉะนั้นมีคำถามตามมาเหมือนที่คุณมิ้นตั้งคำถามเมื่อสักครู่ว่า
ทำไมหลวงไม่จัดการซื้อให้
ทำไมตำรวจถึงมีเงินเดือนไม่มากมาย

แล้วทำไมทหารเขาไม่เหมือนตำรวจ
ฉะนั้น เรื่องนี้จะขอถามความจริงกับอดีตนายตำรวจเก่าคนหนึ่งครับ
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร

สวัสดีฮะท่านรองรองผู้การครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมทุกท่านครับเชิญครับ
มันเป็นยังไงตกลงเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ทำไมตำรวจต้องซื้อปืนเองทำไมต้องไปไปเข้าคิวกันทุลักทุเลอย่างนั้นฮะ

หัวใจก็คือมันถูกเพราะว่าปืนเนี่ย ซิกซาวเออร์เนี่ยซื้อกันในท้องตลาด
รุ่นนี้น่าจะแปดหมื่นขึ้นไปนะครับ
แต่ตอนมาขายกันเนี่ยฮะสองหมื่นสามเท่านั้นเอง
เป็นราคาสวัสดิการ สองหมื่นสาม

ครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะครับคือห้ามโอนนะฮะห้ามโอน
ครับห้ามโอนยกเว้นเป็นมรดกเดิมเนี่ยปกติปืนแบบนี้ที่ซื้อกันมาในราชการ
แล้วก็มาจำหน่ายให้ตำรวจเนี่ยห้าปีจะโอนได้นะฮะ
แต่รุ่นนี้นะครับทีแรกเนี่ยห้าปีโอนได้เนี่ยก็มีคนจองตั้งรู้สึกเกือบแสนห้าหมื่นกระบอกมั้งครับ
นะครับแล้วก็พอกรมการปกครองนะฮะออกระเบียบมาว่าห้ามโอน
ให้เป็นมรดกอย่างเดียวก็ลดลดลงเหลือเจ็ดหกเจ็ดหมื่นกระบอก

สาเหตุที่ปืนมันถูกเนี่ยเพราะว่า ได้รับยกเว้นภาษีนะครับ
ไม่ต้องเสียภาษีเหมือนร้านค้าปืนทั่วไปนะฮะอันนี้ก็เยอะแล้วนะครับ ครับ
แล้วก็เป็นการผลิตมากมากนะครับแล้วก็ไม่ผ่าน
พ่อค้าที่มีหน้าร้าน รวมไปถึงต้องจองล่วงหน้านะครับจ่ายเงินจองล่วงหน้าเกือบสองปีครับ มัน ก็ทำให้ถู ฮะ คำถาม สำคัญ
คำถามสำคัญคือ ทำไม สำนักงานตำรวจ หรือราชการ ไม่ซื้อปืนให้ตำรวจใช้
ทำไมตำรวจต้องใช้เองซื้อต้องซื้อเองนี่นี่ถามกันมานานแล้วนะ
เรื่องนี้มันก็พูดกันมั่วมานานแล้วครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยปืนของราชการเนี่ยนะครับ
มันก็มีอยู่นะฮะตามโดยเฉพาะตามสถานีเนี่ยมันจะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนตำรวจในสถานีนะฮะ
คือเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติงานด้านป้องกันปราบปรามโดยตรงเช่นสายตรวจก็ดีสืบสวนก็ดีอะไรก็ดีนะฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปืนจุดสามแปดนะครับ อ่าก็ตามสภาพของหลวงนะครับ
ถ้าไม่รังเกียจปืนรุ่นเหล่านี้นะฮะตำรวจที่ปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามก็จะมีปืนใช้กันนะฮะ
แทบทุกคนที่มีหน้าที่ถ้าบริหารจัดการดีนะครับ
แต่เด็กไปจนยันเกษียณก็มีนะฮะคนที่เป็นเด็กจะมาต้องต้องมาทำงานป้องกันปราบปราม
ก็ไม่มีปืนนะฮะเช่นนี้เป็นต้นนะครับปืนเนี่ยตำรวจร้อยคนคงไม่ได้
ซื้อปืนให้กับตำรวจทั้งร้อยกระบอกนะฮะก็จะมีหกสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าหมุนเวียนการใช้เหมือนประเทศที่เจริญแล้วทั่วโลกนะฮะ
ใครมีหน้าที่เข้าเวรยามก็มาเบิกปืนไป

หมายถึงว่าบนโรงพักเนี่ยตำรวจร้อยคนคนที่ทำหน้าที่เป็นเสมียนเวรอยู่อยู่กับ
การงงการเงินเนี่ยต้องไม่เบิกสิครับ

ครับใช่ครับไม่ต้องมีปืนฮะ
ส่วนคนที่มีปืนเนี่ยเมื่อเริ่มเป็นตำรวจไปเบิกเขาก็ให้
จุดสามแปด ครับมันก็เป็นปืนหลวงที่ซื้อมาฮะ
ถ้าในอนาคตจะพัฒนาให้มันเป็นปืนที่มีสมรรถนะสูงขึ้นก็ว่าไปครับ
พอมีปืนดีปืนใหม่แล้วราคาถูก
เขาก็คิดว่าอยากได้ของใหม่

ต้องซื้อปืนเองต้องผ่อนปืนเองเนี่ย

เป็นปืนที่อะไรอะไม่เป็นปืนทันสมัย
แต่ว่าปืนที่ตำรวจเขาสำนักงานตำรวจให้เนี่ย

มีอยู่แล้วครับความจริงตำรวจแห่งชาติไม่ควรจะทำโครงการเหล่านี้ขึ้นมานะครับ
เพราะปืนเนี่ยมันเป็นอาวุธอย่างเดียวเลยนะครับ

เอาไปทำครัวทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ

นะครับเมื่อปืนของราชการมีเพียงพออยู่แล้วนะฮะ
อันไหนมันชำรุดอันไหนมันก็พยายามปรับให้มันดีขึ้นก็ว่าไป
แต่ไม่ใช่ให้ตำรวจต้องมาซื้อปืนเองกันอย่างนี้
แล้วปืนที่เป็นของหลวงอยู่จะเอาไปไหนกันฮะ

ดราม่ากันว่าโอ้โหเป็นตำรวจไทยเนี่ย
ปืนยังต้องซื้อเองคอมพิวเตอร์ซื้อเอง
โน้ตบุ๊กซื้อเองอะไรต่ออะไรซื้อเอง

ถ้าหากว่าไม่ว่าจะอะไรที่เป็นอุปกรณ์การทำงานที่ขาดแคลนเนี่ย
ก็ต้องเรียกร้องจากผู้บัญชาเรียกร้องจากตำรวจแห่งชาติครับ ครับ
ไม่ใช่มาบ่นกับประชาชนนะครับ
ทีนี้ปืนจุดสามแปดเนี่ย

ไปยิงสู้ผู้ร้ายก็ได้ไหมมันมีปัญหาไหมครับ
ใช้ได้ครับโอ้โหมันก็ยิงคนตายนะฮะ
มันได้อยู่แล้วครับปืนจุดสามแปดก็เป็นปืนที่ปลอดภัยด้วยนะครับ
เพราะว่าปืนออโตเมติกเนี่ยมันไม่ปลอดภัยฮะ
ลั่นเห็นไหมฮะระยองเมื่อวานก็ลั่นโดนธนาคาร
มีคนตายคนเจ็บไปตำรวจนะฮะ
แล้วพวกนี้ก็จะขึ้นลำเอาไว้นะฮะอันยิ่งอันตรายนะฮะ
ปืนอัตโนเมติกนี่อันตรายสำหรับประชาชนครับ
เมื่อสักครู่ท่านบอกว่า ไอ้ปืนที่เขาจัดมาให้
ปืนแบบใหม่ทันสมัยเนี่ยนะ
แต่ก่อนเนี่ยเข้าคิวจองซื้อกัน
แล้วซื้อได้แล้วเอาไปขายต่อแล้วได้กำไร
มันจึงมีสภาพเข้าคิวกันถูกไหมฮะ

แต่ว่าแต่ว่าที่เป็นข่าวตอนนี้
เขาห้ามโอนแล้วหมายถึงว่ามาซื้อก็ไว้ใช้เอง
แต่ราคาถูก อ๋ออ๋อ โอนครับ เดิมโอนได้ครับ

เมื่อห้าปีผ่านไปห้าปีเนี่ยโอนได้นะครับ
คนก็เลยจองกันเยอะเลยซึ่งแสนห้าหมื่นกระบอกนะฮะ

กรมปกครองก็จะรู้นะฮะกระทรวงมหาดไทยก็รู้ว่าเดี๋ยวเอาไปขายกัน

ผมได้ยินมาว่ามีบางคนเตรียมแบบ

ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้คำถามคือ

ของงบประมาณซื้อปืนที่

ไปซื้อเองเป็นไปได้ไหมจำเป็น

สำหรับประชาชนนะฮะเรียนตรงนะครับ

เชิงอาวุธในการป้องกันตัวเท่านั้นเอง
ไม่ใช่จะถือไปเดินยิงใคร
นะฮะก็เอาไว้ป้องกันตัวประเทศที่เจริญนะฮะอย่าง
คโปร์อย่างที่เรียนก็ใช้ปืนจุดสามแปดนะฮะ
แต่เราก็ต้องควบคุมนะฮะขีดความสามารถของฝ่ายคนร้าย
ไม่ให้มันพกสิบเอ็ดมมไม่ให้มันพกปืนออโตเมติก
กันมากมายครับ ฉะนั้นภาพที่เราเห็นในจออยู่ตอนนี้
ภาพที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งว่าตำรวจไทยมันน่าสมเพศ
เวทนารู้สึกเสียศักดิ์เสียสีต้องไปเข้าคิวซื้อปืน
ขวนขวายซื้อปืนกันเองแล้วไปพิทักษ์รับใช้ประชาชนเนี่ย
ไม่ใช่คนละเรื่องกันแล้ว มันก็คนละเรื่องครับ
มันเป็นเรื่องก็หวังกำไรพูดตรงนะครับ
เพราะว่าถึงจะขายไม่ขายก็เรียกว่ามีมูลค่าสูงขึ้น
ถูกไหมครับถ้าปืนราคาท้องตลาดก็คงไม่มีใครไปซื้อนะฮะ ครับ
แต่เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยทุกคนที่มีหน้าที่เป็นสายตรวจเป็น
เป็นฝ่ายปราบปรามเนี่ยมีปืนอยู่แล้วโดยหลวงซื้อให้ใช่ครับ
ถ้าบริหารจัดการดีนะครับหัวหน้าสถานีผู้การผู้บัญชาการเนี่ย
บริหารจัดการดีนะครับปืนมันเพียงพอครับผมยืนยันว่าปืนเพียงพอ
ไม่ได้หมายว่าเพียงพอสำหรับตำรวจทุกคนที่จะเบิกไปประจำตัวไปยันเกษียณนะครับ
หมุนเวียนใช้เมื่อปฏิบัติราชการครับประเทศที่เจริญทั่วโลกเขาก็เบิกปืนหมุนเวียนใช้กันทั้งนั้นแหละครับ
พอเกษียณแล้วก็คืนคืน ไม่ใช่ครับระหว่างเข้าเวรนะฮะที่มีหน้าที่
พอออกจากหน้าที่ตำรวจเวลานี้กลายเป็นว่ามีปืนติดตัวกันทั้งเข้าเวรไม่เข้าเวรทั้งมีหน้าที่ไม่มีหน้าที่
อยู่การงงการเงินอยู่งานด้านอื่นก็มีปืนกันไปหมดฮะ
สมมุติผมไปเริ่มเป็นตำรวจ ผมได้รับได้รับมอบปืน
ผมก็เอาไว้กับตัวจนกว่าผมจะเกษียณถูกไหมครับ ก็ถูกต้องครับ
ไม่ไม่ได้ใช้หมุนเวียน ถึง แม้ผมจะไปอยู่ กับบาง คนไม่มีหน้าที่อยู่งานอำนวยการทำแผนทำงานวิจัยอะไรก็พกปืนของเขาครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าบริหารจัดการดีเอาคุณอยู่ฝ่ายอำนวยการคุณอยู่ฝ่ายวางแผน
คุณอยู่ฝ่ายที่ไม่ต้องออกนอกโรงพักเลยเนี่ยนะทำบัญชีทำการเงินครับ
อย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องพกปืน ก็ไม่ต้องพกปืนฮะ แล้วบริหารจัดการได้
เอาปืนของหลวงไปพกและคนที่เป็นเด็กใหม่ทำงานป้องกันปราบปรามก็ไม่มีปืน
ก็ไม่อยากจะไปทะเลาะกับจ่าดาบอะไรต่าง อ๋ออ๋ออ๋อเอาละอย่างน้อย
เป็นผู้กลับโทษฮะผมเป็นผู้กลับเนี่ยผมไปเอาปืนจากพวกจากกองพวกที่มีหน้าที่
เอามาให้เด็กหมดเลยนะฮะ อืมอืมอืม หมายถึงว่าถ้าถ้าผู้กำกับบริหารเป็นเนี่ย
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับแต่เด็กต้องไม่เกี่ยงเรื่องแหมปืนไม่สวย
ไม่ทันสมัยนะครับครับ ครับเอาละครับขอบคุณนะฮะท่านท่านรองฮะ
พันตำรวจวิรุธศิริสวัสดิบุตรนะฮะนี่จะเห็นว่าเหรียญมีสองด้าน
คุณมิ้น ครับ ไอ้ที่ภาพที่เราเห็นแล้วก็เขาเขาแชร์กันเนี่ย
โอ้โหฟังดูแล้วมันเราก็ตั้งคำถามนะแต่ว่าเอาจริงๆสรุปว่าหนึ่ง
ปืนหลวงมีอยู่แล้ว เป็นจุดสามแปด แต่ว่าปืนพวกนี้ ครับ ค่ะ อืม
มันเท่หน่อยทุกคนก็อยากเท่มันเป็นปืนใหม่ก็ไปเข้าคิวกันอย่างที่ว่า
เหมือนสมัครใจซื้อเองด้วย สมัครใจซื้อเองฉะนั้นที่เราตั้งคำถามว่า
ทำไม สำนักงานตำรวจแห่งชาติปล่อยให้ต้องมาซื้อกันเองนี่ ครับ
นี่คนละเรื่องแล้วนะ คนละเรื่องแล้วนะ เออคนละเรื่องแล้ว อ่าฮะ ครับ
แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไปจองกันเพื่อมาขายต่ออันนั้นยิ่งแล้วใหญ่
ถึงบอกว่าบางทีข่าวที่ไม่ได้กรองเนี่ยข่าวที่มาจากโลกออนไลน์เนี่ย
ต้องต้องระวังหน่อยว่า ภาพที่เห็นอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ต้องตรวจสอบให้ครบแง่มุม
ทุกมุม ต้องขอบคุณคุณสุภาพด้วยมาชี้แจงนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณสุภาพบอกแหละภาพ
ที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิด คือคำถามสำคัญจริงๆ
พอคนชมข่าวนี้แล้วบอกอ้าวหลวงไม่มีงบซื้อปืนให้ตำรวจเหรอ
อย่างนี้ฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับก็ชี้แจงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ